เดี๋ยวไปดูอะไรกันดีกว่าต่อไปไปดูอะไรกันดี

ไม่มี ก้มไปอย่างนั้นฮะ

อยากมี ไม่มี ไม่มี อยากมีอุปกรณ์

ไปดูค่ะไปดูอะไรที่เกี่ยวข้องกับช้าง

นั่นก็คือเรื่องของการเวียนเทียนช้าง

คือเวียนเทียนโดยใช้ช้างยี่สิบเชือก

สำนักสงฆ์วัดป่าอาเจียง
บ้านหนองบัวตำบลกระโพจังหวัดสุรินทร์

ก็มีการจัดเวียนเทียนขึ้นนั่นแหละ
โดยดรพระครูสมุหารปัญญาธโร
เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์วัดป่าอาเจียง

มาประกอบพิธีทางศาสนา
สวดมนต์แล้วก็นี่แหละค่ะ

แล้วก็ไม่ได้เดินเวียนเทียนกันธรรมดานะคะ

ก็ยังมีช้างยี่สิบเชือก

นำคณะโดยพลายทองคำ

ช้างพลายคู่แฝดคู่แรกของโลกเลยนะคุณ

ให้กับผู้ที่พบเห็นแล้วก็มาร่วมงาน

แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะคะ

ได้มาร่วมเวียนเทียนกับมนุษย์เราด้วย

ชาวต่างชาตินี่นะคะเห็นไหมเขาก็สนใจ

ฝรั่งบางค่าชาวต่างชาติก็ไปเที่ยวกันเยอะ

สุรินเมืองช้าง สุรินถิ่นเมืองช้างนี่แหละก็ต้องพาช้างมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดพิธีเวียนเทียนด้วย
ไหมคะแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดถ้ามีอะไรเด็ดถ้ามีอะไรเป็นเอกลักษณ์
แล้วนำมาผนวกผสมผสานกับวิถีชีวิตอาจจะเป็นประเพณีเป็นการทำอาหาร
เป็นเรื่องของวัฒนธรรมอัตลักษณ์อะไรก็แล้วแต่เอามาผสมผสานกันดีแบบนี้แล้ว
เชื่อเลยว่าที่แห่งนั้นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมต่อไปในอนาคตแน่นอน
อย่างที่นี่นะก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะได้ไปดูช้างด้วยนะคะ
แล้วก็ได้ไปร่วมพิธีกรรมดีแบบนี้ที่ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนเลยด้วย
ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะสักครู่ที่เห็น เยอะมาก เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง